ตำรวจฆ่าตำรวจนะคะเป็นคดีที่สองผัวเมียต่าง
ก็เป็นข้าราชการตำรวจทั้งคู่โดยทั้งคู่เนี่ยมีปากเสียงกัน
เพราะว่าคนเป็นผัวคิดว่าเมียมีชายอื่น
ก็เลยขอมีเพศสัมพันธ์กับเมียแต่เมียไม่ให้นอนด้วยค่ะ
สุดท้ายผัวมีการคว้าอาวุธปืนยิงใส่ขมับทะลุท้ายทอยจนตายค่ะ
ที่ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
ค่ำวันที่สองกรกฎาคมเกิดเหตุยิงกันในบ้านพักตำบลบางกระจะอำเภอเมืองจันทบุรี
ตำรวจสภ.เมืองจันทบุรีรุดไปตรวจสอบพบร่างดาบตำรวจหญิงอำไพวันคงกระจ่างวัยห้าสิบเอ็ดปี
สังกัดตำรวจตรวจคนเข้าเมืองระยองถูกยิงด้วยปืนเก้ามมเข้าที่ขมับซ้ายกระสุนทะลุท้ายถอย
คว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่ประตูห้องนอน
ผู้ก่อเหตุคือร้อยตำรวจตรีวุฒิชัยทองมากหรือหมวดวุฒิวัยห้าสิบ
ตำรวจสพเมืองจันทบุรีสามีของผู้ตายยืนรอมอบตัวพร้อมปืนเก้ามม.
ยอมรับทะเลาะกับภรรยาจึงบันดาลโทสะเหนี่ยวไกตำรวจจึงคุมตัวมาสอบสวน
หลักฐานที่ตำรวจมีคือภาพวงจรปิดที่บ้านพี่สะใภ้ที่อยู่ติดกัน
ได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกันก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ป้าลำเภยมงคลพันธ์เพื่อนบ้านให้การ
บอกก่อนเกิดเหตุตอนแรกได้ยินเสียงผู้ก่อเหตุหัวเราะสนุกสนาน
แต่แค่แป๊บเดียวเท่านั้นก็ได้ยินเสียงทะเลาะวิวาดกัน
จากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้น
ซึ่งเป็นเรื่องที่ชาวบ้านแถวนี้ต่างคุ้นชิน
เพราะเมาทีไรตำรวจนายนี้ก็จะออกมายิงปืนแบบนี้ตลอด
เสียงปืนอะ ปังมันดังมาก มันดังผิดปกติมันคือถ้ายิงขึ้นฟ้ามันจะไม่ดังแบบนี้ นี่มันดังแบบเหมือนไก่ ดังมาก นัดเดียวนิ่งสงบมีอะไรเกิดขึ้น ดังมากเลย รำพึงด้วงโตพี่สะใภ้บ้านอยู่ติดกัน
เคยเตือนน้องสะพ้ายว่าให้ระวัง
คืนเกิดเหตุเธอกับสามีไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
เพื่อนบ้านโทรมาบอกได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกัน
หมวดวุฒิคิดว่าภรรยามีคนอื่น

แต่ภรรยาก็ไม่ยอมจนเกิดการโต้เถียงกัน
ก่อนที่ทุกอย่างจะจบลงที่เสียงปืนนัดนั้น เวลาเมาอะ จะหาเรื่องด่าเมีย บางทีเมียก็อดไม่ได้ก็เถียงเหมือนทำนองว่าต้องการที่จะนอนด้วยแต่กับผู้หญิงไม่ให้นอนอย่างนั้นอะ
ตำรวจแจ้งข้อหาหมวดวุฒิฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
การจากไปของดาบตำรวจหญิงอำไพวัน
สร้างความเศร้าใจให้กับญาติญาติ
ขณะที่เพื่อนร่วมงานของหมวดวุฒิก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เจ้าตัวยังตกใจและอยู่ในอาการซึมเศร้า
ไม่ยอมเล่าเหตุการณ์ให้ใครฟังเขาสำนึกผิด
อยากขอโทษครอบครัวผู้ตาย

หลังพลั้งเหนียวไกปืนนัดกระชากวิญญาณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน